สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด

ชอบใส่เสื้อโฮกปี๊บเสือคำราม ปี๊บ

ผมสวยนะ ผมไม้ ขอบคุณมาก เปลี่ยนไป
เอ้าไปเรื่องแรกวันนี้นะครับ
ยาเสียสาวระบาดอีกแล้วคุณผู้ชมครับ

ร้อนรุ่มเหลือเกินอยากจะถอดเสื้อผ้าตลอดเวลา
ราตรีแล้วก็บรรดาคนทำงานกลางคืนด้วยนะครับบอกว่าให้ระวังโดนยาปลุกอารมณ์ทางเพศหน่อย

แม้แต่พนักงานสาวที่ทำงานที่สถานบันเทิง

จนกระทั่งมีอาการแล้วก็มีอารมณ์ทางเพศสูง

แถมยังอยากถอดเสื้อผ้าอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ อืม
โดยในในคลิปนี้เนี่ยนะฮะ

เพื่อนร่วมงานก็ยังพยายามหาทางช่วยเหลือสาวคนนี้นะครับ

ตั้งแต่การหาน้ำเย็นมาดื่มแล้วก็เช็ดตัวนะครับ

ยังเขียนตำหนิผู้ที่วางยาปลุกอารมณ์ทางเพศด้วยนะครับ

เอามันไป ราด ตัวอาบ น้ำไง อาการ ไม่ไม่ได้เมาหรอก สภาพเนี้ยไม่ใช่เมาหนมเลยไม่ใช่หนมแน่นอน มันเป็นอะไรมันอ้วกไปเหรอ มันถอดไส้ไหม เอาหนาวหายเลย
ดิกินเลย น้ำมัน คือเขาเขาหลุด

คือเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะไปโดนยา ไปโดนยามา

ทำให้เกิดมีอารมณ์ทางเพศร้อนดนแล้วก็อยากจะถอดเสื้อผ้า
ไม่มีสตินะครับคือเขาถามมาอย่างนี้บอกว่า
ไม่สงสารผู้หญิงบ้างเหรอ ฮะไอ้ตัวเฮีย
เขาว่างั้นมานะฮะ คือถ้าเกิดว่ามีอารมณ์เนี่ยก็ไปหาซื้อกินเอามาหยอดยาทำไม
คนทำนี่ก็ เฮียเนอะภัยสังคมบอกระวังกันด้วยนะคะ นะ
ช่วงนี้เนี่ยระบาดมากเนี่ยผู้โพสต์ก็ระบุ แบบนี้ ระบาดมากแสดงว่าไม่ใช่รายเดียว
นี่ก็มี ก่อนหน้านี้ก็มีนะฮะโดนกันมาเยอะผมเองเนี่ยเคยมีการโทรศัพท์ เออเคย
ไปลักษณะเหมือนแบบหลอกถามนะฮะกลางรายการรายการหนึ่งเลย ก็มีขายจริง ว่า
ก็เอามาโทรในรายการเลยก็โทรไปก็มีผู้หญิงเนี่ยรับผมก็ ถามบอกว่าเนี่ย คุณคุณลอง โทรเออ
ขายยังไงเขาก็บอกมาเลยว่าราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็อาการจะเป็นยังไงจะเหมือนในข่าวไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
ก็ไม่เป็นอย่างในข่าวหรอกเขาจะเคลิ้มแล้วก็มีอารมณ์หนูขายมาเก้าปีแล้วเขาบอกงี้
เพื่ออะไร เพื่อหลอกให้คือคนที่เป็นเหยื่อคือผู้หญิงอันนี้คือไม่ได้สมัครใจจะ
อารมณ์อย่างนี้ใช่ไหมคือต้องการจะดักให้ผู้หญิงมีอารมณ์แบบนี้ ใช่
จะทำ มันจะไม่ผิดกฎหมายคือผู้ชายเนี่ยคือผู้ชายเนี่ยซื้อไปแล้วก็ไปหยอดให้ผู้หญิงกิน เพื่อให้ผู้หญิงมีอารมณ์ อ่า
ใช่มันผิดอยู่แล้วมัน ผิดอยู่แล้ว นางจะบอกว่าไม่ผิดได้ไงนางจะบอกว่าขายมาเก้าปี
เขาบอกว่าขายมาเก้าไม่เขาบอกขายมาเก้าปีแล้วก็ไม่เคยเจอเคสแบบนี้
อาการไม่ใช่แบบนี้ อ่าเขาบอกไม่ใช่แบบนี้เขาว่างั้นแต่จริงๆแล้วเขาก็ยืนยันว่าเนี่ยแหละคืออาการของยาเสียสาว

แต่อันนี้เขาอาจจะไม่ได้เสียตังค์เขาอาจจะดื่มเฉย
เขาเขาไม่ได้ความว่าผู้หญิงนั่งดิ้งจะต้องแบบมีอะไรกับไปไปกับไปกับผู้ชายนะ
คือหมายความว่าเขาอาจจะนั่งดื่มอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ถ้าในที่ทำงานเขาจะไม่ให้
แต่ว่าผู้ชายคนนี้น่าจะแบบเอาหยอดให้เขา

เธอก็เตรียมตัวจะออกมาแถลงเปิดใจคดีที่ว่าไปโกงแชร์ของลูกแชร์ทั้งหมดเนี่ย

เธอบอกว่าเธอจะออกมาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนให้ฟังเป็นครั้งแรก

ในนี้เขียนยี่สิบสี่ เอาเหรอในนี้ยี่สิบแปดเอาเป็นอันว่า
ยี่สิบ ยี่สิบ สี่ เอาไหน
เช็คเลยนะครับเช็คเลยนะฮะคุณต้องรีไลท์สักนิดนึงนะครับคุณน้ำครับ
แต่ทุกอย่างนะคะต้องถูกยกเลิกไปซะแล้วค่ะจะยี่สิบสี่หรือยี่สิบแปดก็ตามนะคะ

สาวเอมี่แม็กซิมนั้นเกิดอาการเครียดจัดเกร็งและอาเจียนหนักตั้งแต่ตีสองของคืนที่ผ่านมา
ดูอาการอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งคืนจนในที่สุดอาการไม่ดีขึ้นเลย
จึงขอยกเลิกการแถลงด่วนโดยไม่มีการแถลงอีกต่อไปแล้ว
ทั้งนี้คนดูแลแจ้งว่าเอมี่ไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีกระแสข่าวแต่อย่างใด
เพราะเมื่อคืนยังพูดคุยและปรึกษากับทนายถึงเรื่องดังกล่าวอยู่เลย
พร้อมที่จะออกมาแถลงข่าวเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบ

แต่เห็นก็บอกว่านางก็ขายของขายอะไรจนหมดเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้
ใช้หนี้ก็เลยมาตั้งวงแชร์
คือนางก็บอกว่านางไม่ได้หนีไปไหน แต่ไปไม่สบายเครียด
นี่ขนาดเล่นแชร์มีเท้าแบบว่ากินข้าวกันอยู่ทุกแบบว่าเดือนเนี่ย

ไม่ใช่หมายถึงว่าข่าว อะที่ แบบมีการโกงแชร์เข้าใจไหม อ๋อใช่เดี๋ยว
อนไลน์จะไปได้ยังไง ฉันเล่นมาประมาณร้อยร้อย แต่อันนี้

แชร์อะไรก็ไม่รู้จริงรู้แต่ว่า
รู้แต่ว่าเล่นแล้วก็มีคนนอกไม่ใช่ว่าเป็นกลุ่มเพื่อนนะ
เป็นกลุ่มเหมือนแฟนคลับเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมในในเนี้ย

เนี่ยเขาส่งเข้ามาน่าสงสารน้องเขานะครับ
บอกคนเราสมัยนี้นี่เขาส่งกันมา
อาการน่ากลัวมากนะคะยาที่คุณหนุ่มอ่านข่าว

เมื่อกี้นี้มันเป็นยาเป็นยาผสมให้กับแบบว่าม้า
เวลาเขาแบบมีอยากให้มาผสมพันธ์กัน

มีเกล็ดเล็กเนี่ยใส่ให้กิน

ก็คือเป็น ก็ต้องเป็นเกล็ดแล้วก็มาผสมน้ำ

คืออาการเหมือนกับต้องเหนียวล้างกอดคนข้างตลอดเวลา
ก็เลยเรียกว่ายาแบบมีอารมณ์ทางเพศอะไรอย่างนี้
สาวคือคงมีการมีความต้องการอะไรอย่างนี้

ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายที่มีจะมาห่มหรือว่าล่วงเกิน
ก็คงจะไม่มีสติที่จะป้องกันตัว
ก็ไม่มีไม่มีสติป้องกันตัวอยู่แล้วถ้าเป็นแบบนี้

มาดูเรื่องอากาศกันดีกว่าค่ะ
นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าจะมีการหนาวอีกระรอกหนึ่งแล้ว

แล้วลอกเก่าวันเดียวคุณคะคุณคุณวันเดียวพอ

วันเดียวไม่เหมือนประเทศไทยนะคะต้องวันเดียวเท่านั้น
เขาบอกว่าระลอกนี้เนี่ยมันจะลดลงไปประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
ก็คือต่ำสุดเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

วันนี้นะคะก็คือวันที่สามพฤศจิกายน
กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีรายงานพยากรอากาศในเจ็ดวันข้างหน้า
ว่า ตั้งแต่วันที่สามธันวาคม ไป จนถึงวันที่หก ธันวาคมจากอะ พรุ่งนี้วันนี้ดิ

ประเทศไทยตอนบนจะมีหมอกบางในตอนเช้า
แล้วก็จะมีหมอกหนาในบางพื้นที่
โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ไปจนถึงภาคกลางและภาคตะวันออก

ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง

ส่วนในช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดธันวาคม
ความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง
ระลอกใหม่จากประเทศจีน
จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกครั้ง
ทางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรก
หลังจากนั้นก็จะมีอากาศหนาวเย็นลง

แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยนะคะจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
รวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยนะคะก็จะต่ำสุดลงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส

ก็มีมรสุมตะวันออกเชียงเหนือนะคะที่พัดปกคลุมอ่าวไทย
แล้วก็ภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้น
ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ

ใช่พี่ปลายปีเนี่ยมรสุมอยู่ทางอ่าวไทยแต่อันดามันจะใส
แต่ตอนหน้าฝนทางอันดามันจะหนัก
อันนี้ทางชาวเกาะสมุยเขาบอกมาว่าจะไปสมุย
ถ้าไปหน้านี้ให้ไปเครื่องบินนะ
ถ้าขี้เมาเรือหมายถึงว่าเรือไม่ล่มหรอกแต่ว่ามันจะเมาเรือ ดีกว่า

ในช่วงหน้า ก็มีเรื่องราวดี
อะไรนะอ๋อดราม่าออนไลน์เขาบอกว่า
เรื่องของงานแต่งงาน คือ คือจริงๆก็ น่ากลัวมากเลย
มีเหตุผลนะ จริงๆ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของงานแต่งงานแล้วก็ เอาเหรองั้นเดี๋ยว มาดูกัน
ไนซ์เนี่ยเขา คงมีคนมาโวยว่า organize จัดงานไม่ดีแต่เดี๋ยว

มีเรื่องหมอแสงมาบอกคือหมอแสงที่มีข่าวว่าจะไม่แจกยาสมุนไพรแก้มะเร็งแล้วเนี่ยนะฮะหมอแสงบอกว่ายังไม่เลิก แต่ว่าใครจะซื้อก็มีขายผ่านเว็บ

เป็นผลมาจากมีสถานที่อื่นแจกสมุนไพรโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน เมื่อวานนี้นายแสงชัยเนี่ยนะคะเป็นผู้จัดการร้านไฟผู้จัดการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปราจีนบุรีหรือหมอแสงเนี่ยนะคะก็กล่าวถึงการแจกยาสมุนไพรว่าตนเคยพูดว่าเราถึงทางตันแล้วเลยยกให้บริษัททำอืม แต่จริงๆแล้วการแจกตนก็แจกเหมือนเดิมทุกเดือนนั่นแหละและจะแจกตลอดไปตนมุ่ง
มั่นอยู่แล้วว่าต้องแจกให้คนด้อยโอกาสและคนที่มีกำลังน้อยเนี่ยยังแจกเหมือนเดิม โดยกำหนดการแจกสมุนไพรในเดือนนี้กำหนดแจกในวันเสาร์ที่ หก ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะจะแจกให้กับผู้ป่วยรายละหนึ่งชุดจำนวน สิบ เม็ดเหมือนเดิม โดยขอให้ผู้ป่วยสบายใจได้ว่าหมอแสงยังคงแจกให้ผู้ป่วยฟรีตลอดไป ส่วนผู้บริโภคที่ต้องการมากกว่านั้น ตอนนี้มีเว็บไซต์ของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งถ้าหากใครต้องการเพิ่มก็ซื้อได้ คนที่คิดว่าซื้อแล้วคุ้มกว่าค่าเดินทางมาก็

ก็พยายามศึกษากันสักนิดนึงเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาแจกเนี่ยเขาผสมอะไรมาอย่างไรบ้าง ก็ขอให้ระวังกันหน่อยหมอแสงกล่าวจบ ข่าว อืม นะครับ อ้าวก็นั่นเรื่องของหมอแสง ไปถึงเรื่อง งานแต่งงานกันบ้าง นะครับคืออย่างนี้เขามีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะฮะเขาออกมาแชร์ภาพแต่งงานของเพื่อนสนิทเขา บอก เป็นเพื่อนที่รักเป็นเพื่อนที่สนิทนะครับแล้วก็ระบุด้วยนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยควรเป็นวันที่เพื่อนคนมีความสุขทอืม เออ ที่ว่า เดี๋ยวดูสิี่สุด
เกินไปผมเล่าให้ฟังแล้วกันคือไอ้อันนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมสัง
เกตไหมคือ backdrop ด้านหลังเนี่ยก็ใช้เป็นโฟมบางๆเนี่ยตั้งแล้วก็
เอาเป็นกระดาษเนี่ยกระดาษสีเนี่ย แล้วก็แปะแปะแปะแปะ เออแล้วก็ถ่าย กระดาษ เป็นรูปหัวใจ
รูปไปนะฮะเจ้าบ่าวเจ้าสาวถ่ายไป กระดาษขาดด้วยข้างบน
ถูกต้องข้างบนเห็นไหมฮะขาดขาดเลยเห็นไหมฮะอ่าแล้วก็ยังมีรูปอีกนะ
ไปดูรูปต่อไปนะครับนี่ด้านขวามือเห็นไหมฮะ เคาน์เตอร์เครื่องดื่ม

มีสองรูป นะมา เป็นบอร์ด

มีนี่ เป็น โหล ที่วาง เครื่อง ดื่ม

มีตะกุ้งตะก้ามีอะไรก็มาตั้งแบบนี้

โต๊ะที่สำหรับแบบลงของชำร่วย ชำร่วย
แล้วก็เขียนอวยพรเป็นทีม

เขาก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้ติดอะไรเลย

แต่คนที่มาโพสต์ คือเพื่อนเขา

ทีนี้เรื่องมาแตกโพะตรงนี้

ซึ่งเป็นออร์แกไนซ์ที่เขาจัดงานนี้เขาบอกว่า

เขาบอกเลยว่าแต่งไปทั้งหมดจัดเนี่ยนะฮะ

ก็จะมีเรื่องของการถ่ายรูปพรีเวดดิ้งใต้น้ำ
กล้องที่ใช้ถ่ายเนี่ย อันนี้ก็หมดไปเยอะ

เป็นกล้องใต้น้ำสามแสนบาทเขาบอก

แล้วก็ยังมีการจัดทีมงานให้มาดูแลอีกหกคน
เพราะว่าคนที่ต้องทำเนี่ยตาย

งบทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งแสนบาท
เพราะฉะนั้นถ้าให้มาเปรียบเทียบเทียบเท่ากับโรงแรมหรูเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวก่อนค่าอาหารด้วยเนี่ยไม่น่าเหลือมาทำอะไรแล้วนะ

คือไปถ่ายรูปใต้น้ำ ถ่ายรูปใต้น้ำก็ไม่เหลือแล้ว ถ่ายรูปใต้
มีการจัดทีมงาน๖คน

ค่าอาหงอาหารค่าของชำรวยค่าถ่ายรูป

ค่าอาหารจำนวนคนขนาดนั้นมันก็ต้องเป็นหลายหมื่น เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ทำสุดความสามารถใช่ละหนึ่งแสนบาทได้เท่านี้เจ็ดหมื่นด้วยอะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้ว่าอะไร ไม่ใช่คนไปงาน เพื่อนเจ้าสาว เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้ว่าอะไร แต่คนไปงาน อ๋อ

อาจจะไม่รู้ว่าเขากับเพื่อนเจ้าสาวเนี่ย
มีปัญหากันทะเลาะกัน
ก็เลยถูกเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเอามาลงต่อว่าแบบนี้

เจ้าสาวก็บอกเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ติดใจ
แต่ก็ยอมรับว่ามันก็อาจจะเห็นภาพที่มันแบบ
ไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่ ก็ลองให้เพื่อนเจ้าสาวไปจัดเองบ้างสิ เออ เงินประมาณเจ็ดหมื่นจะบ้าเห รือไม่ได้แล้วแค่ เอางี้นะ แค่ค่าถ่ายรูปใต้น้ำก็ เนี่ยเขาบอกหนึ่ง แสน อภิมาลองคำนวณได้ หนึ่งแสนได้อย่างงี้ ไม่มีทางพี่ เออ
จบแล้วหมดแล้ว ใช่ มันก็ต้องหลักสามหลักสี่หมื่นอะ ใช่ไหม
คืออันนี้มันก็ต้องแยกให้ถูกนะ
คือถ้าเกิดว่างานนี้ถูกจัดในระดับ ห้าแสน บาท
ได้แบบนี้ อันนี้ราคากันเลยแหละ

หัวละร้อยบาทก็แย่แล้ว
เราหัวหัวหัวละ ร้อยเท่าไหร่ คูณดิอะ พี่คูณได้เลย ไม่ได้เออเออ เอาหัว ละร้อยนี่อย่างถูกสุดนะหัวละร้อยใช่ไหม
มันหัวละร้อยหัวร้อยก็ไม่ได้
สามร้อยคูณร้อยเท่ากับสามหมื่นเหมือนกัน สามหมื่นแล้ว

สี่หมื่นทำอะไรอะถ่ายรูป ก็ถ่ายรูป

ก็เหลือประมาณ สามหมื่นกว่า สามหมื่น

ไม่ได้อะไรเลย แถมถูก ด่าด้วย ก็ไม่ได้เลยเลย อะ
เออนี่ไงก็ยังขำอยู่

เจ้าสาวไม่ติดใจเพราะว่าเขามีเงินแค่นี้
เขาบอกเขามีไงเขาพอเพียง

โอเคตรงนี้อะไรอย่างนี้เขาก็ยอมรับว่า

ก็คืองบมันประมาณเนี้ยแต่ในมุมของเพื่อนอะ

คิดว่า โดนโกงเปล่าอะไรอย่างนี้
งานนี้พอคนฟังงานแต่งงานเป็นรูปแบบนี้

แต่จริงไม่ใช่คือ หนึ่งแสน จริงเนี่ยนะ

ก็คือเชิญแบบว่าคนที่แบบสนิท

จริงงานนี้เขามีงานภาพภายในให้เห็นด้วยนะ

มันจะเป็นภาพเหมือนแบบว่านั่งแบบดูดี
ดูโอเคเลยนะมีไหมเรามีไหมไม่มีใช่ไหม

เขามีการจัดตรงจัดโต๊ะ
มีแบบผู้หลักผู้ใหญ่สองฝ่ายมานั่งแบบอะไรยังไง

ฉันว่านะไอ้ภายในงานเนี่ยมันคงจะเป็นของสถานที่เขาอะ

เขาจัดเตรียมโต๊ะมีมีไอ้แจ็คเขาเรียกอะไรนะ

งงเขาเรียกอะไรเงินสินสอดอะไรพวกอย่างนี้

เป็นลูกสาวของเพื่อนแต่งงาน
กับพวกที่ไม่ต้องพูดล่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็แต่งอยู่ตรงนี้

แล้วเขาก็มีงบประมาณ
ไอ้ตรงจัดไอ้ตรงโฟเย่
ก็คือตรงแพตติชั่นหรืออะไรอย่างนี้

ไม่เกี่ยวกับอาหารไม่เกี่ยวกับในห้องอะไรอย่างนี้นะแค่นั้น

เออก็คุ้มกับสามหมื่นบาท
คือแบบแทบจะไม่มีอะไรเลย

ก็เป็นไปตาม ยิ่งถ้าที่ใหญ่ก็ยิ่งโหลน
ใช่ ใช่ ตามค่าเมเนตของเงินนะเนอะ

คิดถึงเรื่องนี้ยังไงมุมมองแบบนี้ยังไง

นะครับ มีเรื่องราวดีใช่ป่ะ
เดี๋ยวหมดจากเรื่องนี้เราพาไปนี่ซะหน่อยไปเที่ยวงานหน่อย
แล้วยังมีการเปิดตัวรถยนต์อีก สาม รุ่นนะเป็นรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไปชมกันหน่อยครับ
ปีนี้ค่าย Honda เปิดโผรถยนต์ สาม รุ่นไฮไลท์ Honda Civic ใหม่ Honda ซี อาร์ วี ใหม่ รุ่น ห้า ที่นั่ง และเผยโฉม Honda Accord ใหม่ ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการต้นปีหน้า สำหรับ Honda Civic ใหม่ สีน้ำเงิน Brilliant Sporty นับเป็นยนตรกรรมสปอร์ตพรีเมียมซีดาน มาพร้อมกับ
เทคโนโลยีความปลอดภัยแบบอัจฉริยะ Honda Sensing ดีไซน์ภายนอกใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากกว่าที่เคย

และคงไว้ซึ่งการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม

และอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน

พร้อมเพิ่มเติมอุปกรณ์อำนวยความสะดวก

อาทิ ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดอัตโนมัติ
ด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรี
และระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว
และยังคงไว้ซึ่งเบาะนั่งสามแถวเจ็ดที่นั่ง

ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการต้นปีหน้า

ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบห้า
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน

ก็หรูจริงนะครับแล้วก็ยังมี
ใช่แล้วก็ยังมีรถรุ่นใหม่อีกสามคันด้วย
คือไปถึงจะอดใจไม่ได้จะเป็นหนี้ไหม

ของฮอนด้านี่แน่นอนแต่ฮอนด้าเขาแต่งตัวเป็นโกโก้สวย
ใช่ สวยสวยสวยนะครับ เอ้า

ช่วงหน้าป๊อกมากกี้ยอมรับนะครับบอกว่า

อ๋อที่ว่ามีลูกแฝด
งั้นเดี๋ยวมาดูกันรู้เพศแล้วด้วย ชายคนหญิง
เอาละค่ะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท้องไปแล้วสี่เดือนนะคะ
หลังจากที่แบบเฝ้ารอแล้วก็ต้องบอกว่านะคะทั้งป๊อกนะฮะแล้วก็มากกี้ราศีเนี่ย
ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามาพบปะกับสื่อมวลชนอัปเดตเรื่องราวของอายุคัน
ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เดือนครึ่งเลยทีเดียว
เอาละค่ะก่อนที่เขาจะมีการท้องอะไรเนี่ยเขาบอกว่าแพ้ท้องหนักมาก

มากกี้บอกแพ้ท้องหนัก มาก อาเจียนกัน ทุกวันกันเลยทีเดียวค่ะ กอด โถส้วมอาเจียน
กินอาหารก็ไม่ได้น้ำหนักเนี่ยลดลงเลยนะคะแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะไม่แพ้แล้วค่ะ
สามีแพ้แทน เออแทน ภรรยาไปเลยค่ะเจ้าตัวบอกว่าผมก็ไม่เคยเชื่อเลยนะคะน่ารัก
ว่ามันสามารถที่จะแพ้ท้องแทนกันได้เนี่ยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะแบบเกิดด้วยเพราะความเครียดหรือเปล่า
ตนก็กินเยอะอยู่แล้วนะเยอะกว่าเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันเลยทีเดียว
ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ยอมรับว่าได้ลูกแฝดและเป็นแฝดหญิงกับชายด้วยนะฮะซึ่งก็พึ่งวิธีทางวิทยาศาสตร์นี่แหละนะฮะ
แต่ขั้นตอนเนี่ยจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องขอบอกว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะ
ไม่จำเป็นที่ต้องมาเป่าประกาศให้ใครเขารู้กันไปทั่วหรอกค่ะ
ทุกวันนี้ก็มีความสุขมากกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
หนุ่มป๊อกเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะมีความรู้สึกแบบหลังจากที่รู้ว่าเขาเนี่ยได้ลูกแฝดนะเป็น
เป็นชายคนหญิงคนนี้ดีใจมากตื่นเต้นมากแทบจะรอไม่ไหวแล้วค่ะ
ก็อยากที่จะให้ถึงวันคลอดเร็วๆรออีกสักแป๊บนะอีกสักประมาณ ห้าหก เดือน นะ หก ห้า เดือน ห้าเดือน
อยากที่จะเจอไอ้สองจิ๋วแล้วเขาบอกอย่างนี้
มองว่าไอ้การที่มันมีลูกเนี่ยมันเหมือนสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์อย่างหนึ่งจริงหรือเปล่า

กำลังดูเขาเขียนไอ้นี่มาอยู่
ก็ด้วยความที่ชอบเด็กอยู่แล้วนะอย่างอยากอยากที่จะเลี้ยงเด็กนะฮะแล้วก็อยากที่จะมี

ก็นี่ไงเขาถึงได้ไป ด้านคุณแม่คนสวยเนี่ยก็ยังแบบว่าลืมตัวอยู่นะตอนนี้
เพราะว่าชอบทำอะไรเร็วอยู่ตลอดเวลาเลยจะลุกจะขึ้นจะนั่งจะเดินอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เร็วไปหมดผมก็บ่นอยู่ตลอดเวลาแหละครับแล้วก็เตือนอยู่บ่อยๆว่าอะ
นี่ท้องอยู่นะท้องอยู่นะประมาณนั้น
ส่วนชื่อลูกนะฮะก็

เขาบอกนะก็ต้องเป็นชื่อที่ชอบทั้งพ่อทั้งแม่แหละ
แล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ต้องชอบด้วย
ก็จะรอสรุปอยู่ว่าลูกจะให้ชื่ออะไรดี
ออกมาน่าจะเป็นฝรั่งเหมือนแม่หรือว่าจะเป็นตีเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็แล้วแต่เชื่อว่าทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วแหละ
แล้วก็ขอแค่ความมั่นใจ
แล้วก็เก๋ไปอีกแบบนะเพราะว่าเป็นตัวของตัวเองไง
หลังจากคลอดผมก็คิดว่าจะเข้าไปให้มากกี้
เขาได้กลับไปทำงานเหมือนเดิม
งานไหนพาลูกไปด้วยก็จะไป
ให้ลูกได้เรียนรู้สภาพแวดล้อมใกล้ตัวทั้งหมด
ให้ออกจากบ้านบ่อยลูกจะได้แข็งแรง
มีลูกเดี๋ยวนี้มันก็บังคับได้มันก็จัดการได้กำหนดได้
อยากจะชายชาย หญิง หญิง ชายหญิง เมื่อไหร่ก็ได้ หญิงหญิง สามเลยยังได้เลย

อาจารย์ไม่ใช้แล้ว
ท่านผู้ชมรู้จักเทพเจ้าทอไหมฮะในภาพยนตร์

เขามาแสดงหนังในเมืองไทย

การจราจรของกรุงเทพทำให้เกิดเรื่องนี้นะคะ

คลิปวิดีโอของคริสแฮมเวิร์สเนี่ยนะคะ

เขาก็พูดออกมาดังนี้ไปดูเลย

คุณยังไม่เจอสองชั่วโมงไม่ขยับเลย
วิญญาณออกจากร่างยังออกจากรถไม่ได้เลยนะคะ

ขอบอกนะไม่ใช่มีประเทศฉันประเทศเดียวนะคุณคลิปนะ

ฉันนั่งจากแอร์พอร์ตกว่าจะเข้าไปในเมืองครึ่งวัน
นั่งก้นแฉะไปแล้วก็แฉะหลับแล้วตื่นตื่นแล้วหลับ
ไม่ใช่ประเทศฉันประเทศเดียว

อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเมืองหลวง

อะไรที่มันเป็นเมืองหลวงที่คนมันแออัดน่ะ

เขาดูไม่ได้โกรธอะดูเป็นแบบเล่นตลก

ประชาชนโดยทั่วไปไม่ค่อยอึดอัด

แต่คุณคริสและทีมงานเขาพาไปกิน

ทีหลังต้องเอาค้อนเหาะไปเลยถ้ารถติดเนี่ย

ไอ้ที่เป็นเป็นไอ้ที่ถือไอ้ขวาน

โอเคเออเออเออเออ

ติดอยู่ที่ปากมันไม่ออกคุณผู้ชมดูอยู่ช่วยบอกมาหน่อย

เพราะไปติดขนมเค้ก
ขนมเค้ก ขนมเค้กของใครอะ

ร่วมกิจกรรมส่งท้ายปีกันได้แล้วนะครับ
พอยต์มาแลกกับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่มูลค่า หนึ่งพันห้า
เจ็ดสิบหก บาท เฮ้ย ไม่ใช่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท

ที่เดือน เดือนธันวาคมนะฮะสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนี้นะครับ
ขนาด หกสิบห้า นิ้วนะครับมูลค่ารางวัลละ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
จำนวน ยี่สิบ รางวัลเลย
อยากได้ของรางวัลให้กดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรี
ยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ ค่ะ
ก็นะคะร่วมสนุกกันได้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง
ก็คือเข้าไปดูนะข้อมูลนี่นะคะ

ไปแลกหนึ่งสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่
รวมมูลค่าทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ
สำหรับเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนี้ก็รุ้นรางวัล
มูลค่า สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทมีให้ ยี่สิบ รางวัลนะครับคุณผู้ชมครับ

นะครับอ้าวโอเคช่วงหน้า
หม่ำรับเคยนอกใจเมียจริง
บอกเป็นเรื่องในอดีตจะขุดอะไรนักหนา

เดี๋ยวกลับมา

ว่ามี นะฮะหม่ำจ๊กมกเนี่ยเขาบอกว่าเขา

บอกเพื่อนเนี่ยขุดไม่ยอมเลิกสักที

เรื่องซุกเมียน้อยสำหรับตลกชื่อดังหม่ำจกมก

ล่าสุดครับเจอคุณหม่ำ

บอกว่าไอ้เท่งไอ้โหน่งเนี่ยมันอำซะจนคนเชื่อหมดแล้ว

ก็เป็นกันทุกคนนั่นแหละมีเฉียวไปเฉียวมาบ้าง
นักร้องบ้างเด็กเสิร์ฟบ้างแขกบ้าง

แต่พอถึงวันหนึ่งที่รู้สึกสงสารเมียก็ไม่
รักเราเหมือนเมียเราล็อกยี่สิบถึงสิบปีมาแล้ว
ที่ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้านอยู่กับเมีย

ก็ยอมรับนะฮะคุณกัญชัยเรื่องเออนี่ ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้ ใช่

คือนักข่าวก็บอกว่ายอมรับไหมว่าเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยมีจริง
ไล่ทุกตัวชี้ได้เลยหัวงอกหัวดำใช่หมด
ตั้งแต่เมื่อก่อนอายุยี่สิบห้ายี่สิบหกปีเนี่ย

แต่มาวันหนึ่งก็เริ่มมีลูกก็ต้องคิดแล้ว
สารภาพครอบครัวคนเขาก็จะเป็นอย่างไรก็ต้องคิดด้วย
ถ้าคิดไม่เป็นหรือหันหลังกลับไม่ได้
ความบอบช้ำของครอบครัวมันจะตามมาโอ้โหพูดดีนะ
คิดให้ดีเพราะว่าเราได้พาภรรยามาอยู่ด้วยกัน

ก็บอกว่ามีเมียหนึ่งลูกสองหรือมีลูกกับคนอื่นอีกหรือเปล่า
จนคนก็เชื่อผมเป็นลูกครึ่งไปแล้วเขาว่างั้น
ยะโสธรกับเชียงรายเนี่ยบางทีเด็กตัวนิดเดียวมาถามลุงหม่ำ
ไม่ได้ไปเชียงรายเหรอสนุกกันตามภาษาเด็กก็ว่างั้น

บอกในกรณีของเท่งเนี่ยให้กำลังใจกันยังไง
ก็พูดกันนิดหน่อย

นั่นนะอารมณ์เดียวกันแหละ
ผมก็เอาใจช่วยทั้งสองคนเท่งก็อยู่กับผมมาตั้งแต่เป็นตลกโนเนม
มาลาก็เป็นเด็กตัวเล็กอายุสิบกว่าขวบเอง
ตอนนั้นน่ะนะก็ให้คุยกันเองดีกว่า

แสดงว่าภรรยาคุณเท่งนี่อายุน้อยกว่าคุณเท่งเยอะสิ

จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเอมมี่มรกฏ
ไปดูภาพสิว่านางสวยขนาดไหน
หุ่นนะขนาดท้องนะหน้าอกก็ใหญ่พุงก็ใหญ่ด้วยเหมือนกันนี่
โอ้หน้าอกเยอะใหญ่มากนี่มันเป่งซะจนแบบว่าเส้น ขึ้นเลย เนาะ ใส ใช่อะ
บางคนก็ไม่มีพี่บางคนก็มีแต่

คลอดเมื่อไหร่เนี่ยใหญ่ขนาดนี้ ท้องสาวใหญ่ขนาดนี้ ใช่

จียนละจวนเจียนใกล้คลอดเต็มทนแล้วล่ะเพราะว่า
แต่ว่าคุณก็ต้องดูเป็นคนที่ท้องใหญ่มาก

ชีว่านะคะเป็นคุณแม่ที่โคตรเซ็กซี่เลย

ก็เรียกได้ว่าดูแลตัวเองนะให้หุ่นเป๊ะได้ปังถึงขนาดนี้เลยทีเดียวนะคะ
เชื่อว่าต้องเป็นคุณแม่ที่ดูดีแน่นอน
เดี๋ยว ลูกออกมา ก็จะ ไล่ๆกันหมดเลยนะ อ่า น่าอิจฉา มาก
พวกนางเอกมีลูกกันไล่กันหมดทุกคน
สามีเขาชื่ออะไรคุณเจมส์จิรายุทธ์ใช่ป่ะ

อีกคู่หนึ่งนะคะคาริสาลูกสาวดิฉันเองนะคะ
หลังจากที่ฝ่ายชายบอกเป็นโสดโสดมาเป็นปีแล้วนะฮะคุณคุณคุณ
ไม่ใช่ค่ะรูปนี้ค่ะคุณเป้คุณเป้บอก
หลังจากที่นักร้องนักแสดงหนุ่มเป้อารักษ์นะคะ
มีผลงานมากมายอยู่นะครับหนังหนึ่งเขาก็ดังเชียวเนี่ย
ขุนพันธ์เนี่ยนะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อไม่นานว่าตอนนี้โสดสนิทโสดมาได้ร่วมปีแล้วจนคนอดสงสัยไม่ได้ว่าแล้วความสัมพันธ์กับคาริสาสปริงเกตน่ะคืออะไรเพราะก่อนนั้นก็มีข่าวว่ากำลังคุยคุยกันอยู่แล้วก็เงียบไปซาซาไปเจ้าตัวเจ้าตัว
โพสต์ภาพนี้คู่กับเป้พร้อมกับแคปชั่นเด็ดว่า

โสดมาปีกว่าแล้วน่าจะโสดอีกกี่ปีดี
ทั้งนี้แฮชแท็กโสดจีบได้

คาริแหมทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กัน
ฮือฮากันใหญ่นะคะหลายคนก็คอมเมนต์แบบแซวว่า

แต่ก็มีบางรายมาคอมเมนต์ทำนองที่อดสงสัยไม่ได้ว่า
อันนี้คาริสานี่เขา

อย่าไปถามเลย เดี๋ยวเขาตอบตรง
ตรงแล้ว แต่หน้าเขาเหมือนคล้ายๆเบลล่าเหมือนกัน เออเลยทีเดียว ใช่

อ๋อจะฟ้องฝ่ายชายเหรอคะ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนะฮะก็ว่าอย่างนั้นเนี่ยครับ คือทางคุณต่ายก็ออกมายอมรับนะว่าครอบครัวกำลังมีปัญหาจริง ค่ะ
ล่าสุดนะครับเจอคุณตายพร้อมด้วยลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องพี่พิมนะครับ
นะครับก็เลยมีการถามนะถึงกระแสข่าวครอบครัวกันมีปัญหาจริงไหม

ว่ามีการปรึกษากันอยู่นะครับว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง
สาเหตุนี้เกิดมานานหรือยังนักข่าวถามต่อ
เธอก็บอกว่าก็พักใหญ่แล้วค่ะหลายเดือนแล้ว
ส่วนสาเหตุคือความไม่เข้าใจกันในหลายเรื่อง
และก็ทัศนคตินะครับที่แตกต่าง
รวมทั้งสองครอบครอบครัวของเราทั้งสองคนเนี่ย

ปัญหาหลักก็คือเราสองคนโฟกัสที่ลูก
ทั้งคู่นะฮะก็อยากให้สิ่งที่ดีสุดกับลูก
เลยเกิดความคิดเห็นในการที่เลี้ยงลูกเนี่ยไม่ตรง กันนะครับ อ๋อ นี่ไง
เนี่ยนะฮะส่วนกระแสที่บอกว่าไปเที่ยวปาร์ตี้เนี่ย

กับพี่ทิมมาเนี่ยไม่มีคำว่าติดเที่ยวแน่นอน
เรายังทำหน้าที่เป็นแม่ได้ดีเหมือนเดิมใช่ไหม

รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำตลอดสิบปีที่ผ่านมา

ถ้ามันมีโอกาสพิเศษก็อาจจะมีบ้าง
เช่นวันเกิดหรือว่างานแต่งงาน

เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นประเด็น

มีโอกาสจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมไหม

มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะจริงแล้ว

บางทีก็เสียใจทำไมลูกต้อง

บอกไม่มีใครอยากให้ครอบครัวของลูก
ไม่สมบูรณ์หรอกนี่นะครับ
มีประเด็นเรื่องอื่นของการทำร้ายร่างกายด้วยจริงไหม

ทุกวันนี้เราคิดว่าทิมทำหน้าที่สามีดีพอไหม

ทุกวันนี้เราก็ยังรักแล้วก็หวังดีกับเขาอยู่

เราสามคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ